พาคุณผู้ชมไปต่อสายกินเลยละกันนะ
เริ่มจากเมนูคาวก่อนก็คือลาบค่ะ
ลาบเนี่ยอาหารจานฮิตของชาวอีสานเลย
แต่ว่าเราจะกินแบบธรรมดาไม่ได้เราต้องกินแบบระดับโลก

เออจะอยู่ที่ไหนยังไงตามเลยในช่วงของตลอด กิน ตลอด กิน
มาเลยค่ะ ใหญ่มาก โอ้โห นี่คุณ

มีสาวปั๊บให้ด้วย

นี่แหละคุณผู้ชมบรรยากาศที่เห็นอยู่นี้นะคะ
คือการเปิดงานลาบจานใหญ่ที่สุดในโลก
กับเทศกาลลาบโลกครั้งที่หนึ่ง คุณดูสิ
ดูขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลางของจานก่อน
เมตรสี่สิบเซนติเมตรอะ
เกือบเท่าคนคนหนึ่งเด็กนอนแบบนั้นเลย

ส่วนเนื้อที่เอามาใช้ในการทำลาบก็
คือเนื้อวัวปรุงสุกนะคะ
น้ำหนักของเนื้อหนึ่งร้อยกิโลกรัม
หลังจากทำพิธีเปิดงานเรียบร้อย
ทำให้มันอร่อยคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้ว

ถ้วยเล็กแบบนี้ทานกันได้กว่าสามร้อยคนเลยทีเดียว
พูดกันว่างานนี้เป็นการจัดงานเทศกาลลาบโลกครั้งแรกค่ะ
เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมการกินลาบของคนอีสาน
โดยจังหวัดมหาสารคามเนี่ยเขาจัดงานนี้
เขาบอกว่าเขามีเกษตรกรที่เลี้ยงวัวเนื้ออยู่จำนวนมาก
และส่งออกวัวเนื้อเนี่ยเป็นอันดับต้นของภาคอีสานเลยนะ
ที่เขาเลี้ยงอย่างดีที่อีสาน

เขาก็จะเรียกไปตามลักษณะพื้นที่ที่เขาเลี้ยงกันไป
บางคนนะชอบไปแบบว่าบริโภคเนื้อวัวจากนอก
ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะมันก็อร่อยแหละ

อร่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แล้วไม่ใช่แค่ลาบเท่านั้นอยากจะพาคุณผู้ชมไปงานนี้
เพราะเขามีหลากหลายเมนูให้ทาน

อะไร อุเพี้ย อุเพี้ยหรือว่าอ่อมเนื้อ

แล้วต้องกินคู่กับผักสดด้วยผักเคียงก็มี
แล้วนอกจากนี้ยังมีเมนูวัวหัวจะหลดหางอะไรนะ
หัวจรดหาง ที่เราเห็นมันสักครู่นี้แหละ ไอ้เมนูนี้ไม่เคยได้ยิน
ที่มันผึ่งแผ่ทั้งตัวโดนแทะไปหมดแล้วไม่รู้อะไรเป็นอะไร
แท้เป็นปลวกเลย คุณนึกภาพเวลาอยากกินน่ะ
แล้วก็แบบว่าแซะกินตามซี่โครงทีละนิดเอออย่างนั้นเลยซึ่งมันคือความอร่อยไงคะ
แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีคาเฟ่เนื้อและเมนูอีกมากมายที่ทำจากเนื้อด้วยนะคะ
มีทั้งแบบสดแบบสุกแล้วก็แบบแบบดิบเลยและนี่ เดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจ
เขาค้อหรือ เออ อะคุณคุณคุณมั่นใจด้วยเนี่ย เขาค้อหรือเขาทราย เขาค้อเออ เออ
แล้วคุณดูยังไง เออ เอาจริงนะผมผมก็แยกไม่ออกนะ
ถ้าแบบแกมาคนเดียวอะ ใช่ไหมคะเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นที่เขาคอ
หรือพี่เขาทรายหรือพี่เขาคือใครก็ไปงาน ตอนนี้เขาหลง
งานใหญ่ไงเดินหลงในนั้นแหละ จริงเอาอย่างนี้เขาจัดงานถึงยี่สิบแปดสิงหาคมนะ
อยากจะไปชิมอยากจะไปลองอยากจะไปแซ่บนัวกันเนี่ย
ไปได้ที่จังหวัดมหาสารคามกับงานเทศกาลลาบโลก
คุณว่าพี่เขาอะไรพี่เขาอะไรเนี่ย
เขาเขาไม่รู้เหมือนกัน ดิฉันว่าเขาค้อ เอาเขาทราย

ฝากแล้วกันงานนี้งานใหญ่ของชาวอีสานบ้านเรา